วันนี้ตำรวจไปตรวจค้นบ้านพักของเจ้ามือหวยใต้ดินที่อุดรธานีนะครับ
เป็นเจ้ามือหวยใต้ดินคนที่ไม่ยอมจ่ายเงินให้กับลูกค้าหนึ่งล้านบาทนะครับ
พยานหลักฐานสำคัญหลายอย่างนะครับ
นอกจากนี้ตามรายงานของเจ้าหน้าที่ยังพบว่า
ตอนนี้ในพื้นที่อุดรธานีนั้นหวยเถื่อนกำลังระบาดอย่างหนัก ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานของคุณภู
เข้าตรวจค้นบ้านพักหลังหนึ่งภายในหมู่บ้านช้างแลนด์อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
หลังสืบทราบว่าบ้านพักหลังนี้เป็นแหล่งพักอาศัยของนางกัญญลักษณ์เหล็กเพชร
พนักงานรัฐวิสาหกิจแห่งหนึ่งในพื้นที่
ที่ตั้งตัวเป็นเจ้ามือรับแทงหวยเถื่อนและหวยใต้ดิน
หลังมีผู้เสียหายออกมาร้องเรียนผ่านทางทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ว่าตัวเองถูกหวยทั้งหมดกว่า สี่ ล้าน
แต่เจ้ามือหวยรายนี้กลับเบี้ยวไม่จ่ายเงินที่เหลือกว่าอีกหนึ่งล้านบาท

นางกัญลักษณ์ค่อนข้างมีสีหน้าที่กังวล
เพราะกลัวว่าสื่อมวลชนจะติดตามเข้าไปทำข่าว
พร้อมกับชับให้ตำรวจว่าอนุญาตให้เฉพาะเจ้าหน้าที่

ซึ่งตลอดเวลาการเข้าตรวจค้นกว่าหนึ่งชั่วโมง
ตำรวจพบทั้งโทรศัพท์มือถือ

และที่สำคัญคือโพยหวยที่เป็นพยานหลักฐานสำคัญ
ในการที่จะเอาผิดกับเจ้ามือหวยรายนี้
ทางที่ตำรวจชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธร

ได้ไปตรวจค้นบ้านของผู้ที่ถูกกล่าวหาว่า
มีเป็นเจ้ามือในการขายหวยใต้ดินนะครับ

ก็ปรากฏว่าพบพยานหลักฐานบางส่วนนะครับ
ซึ่งเราจะได้นำพยานหลักฐานส่วนนี้นะครับ
มาใช้ประกอบการดำเนินคดีกับผู้ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นเจ้ามือนะครับ

แต่จริงๆตัวอย่างเช่น โพยในการ ในการเขียน จำหน่าย หวยใต้ดินนะครับ

มาจากการที่ผู้ต้องหาเบี้ยวไม่ยอมจ่ายเงินค่าหวยเถื่อนกว่าหนึ่งล้าน
ทำให้ผู้เสียหายต้องยอมพีชีพแบกหน้าขึ้นโรงพักแจ้งความดำเนินคดี
แม้จะรู้อยู่เต็มอกว่าตัวเองต้องถูกจับกลุ่มด้วย
ทางผู้กำกับสภ.เมืองอุดรธานี ยังยืนยันจะไม่มีการไกล่เกลี่ยให้ทั้งสองฝ่าย
เพราะการเล่นหวยลักษณะนี้ผิดกฎหมายตั้งแต่แรก
ตำรวจไม่มีอำนาจที่จะไกลเกลี่ยให้ใครทั้งสิ้น
ทั้งยังยืนยันว่าที่ผ่านมา ในพื้นที่มีการปราบปรามหวยเถื่อนอย่างจริงจัง
ได้มีการพูดคุยแล้วนะครับซึ่งเบื้องต้นเขาก็ยังให้การปฏิเสธอยู่นะครับ
ก็เป็นสิทธิของทางเขาที่จะปฏิเสธนะครับอย่างไรก็ตามในเรื่องนี้มีผู้
มีผู้ร้องนะครับมีผู้กล่าวหาว่าเขาเป็นคนจำหน่าย หวยใต้ดินนะครับ
อีกหนึ่งประเด็นสำคัญคือเจ้ามือหวยรายใหญ่ที่อยู่สูงกว่าผู้ต้องหารายนี้
เพราะผู้เสียหายมีหลักฐานยืนยันถึงการโอนเงินเข้าบัญชีอย่างละเอียด
และสุดท้ายจะสามารถสืบสวนจนเอาผิดไปถึงขบวนการใหญ่ได้หรือไม่
หวยเถื่อนและหวยใต้ดินได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก
หลายต่อหลายคนจะรู้ว่าหากไม่ซื้อที่ตลาด
ก็จะมีคนเดินโพยมารับต่อ
ทั้งที่สำคัญทุกวันนี้มีการเปิดร้านเพื่อขายหวยใต้ดินแบบเย้ยกฎหมาย
ตั้งร้านขายกันกลางชุมชนภายในเมืองอุดรธานี
ตลอดทั้งวันมีคนผ่านเข้าออกตลอดเวลา
ซึ่งคนในพื้นที่รับรู้เรื่องนี้มาโดยตลอด
ภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน